ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นด้วยการตามความคืบหน้า
คดีโหดเยี่ยมและสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่สงขลา
คดีปิตุฆาตนะครับลูกฆ่าพ่อแท้ของตัวเองนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเย็น
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับท่านผู้ชมครับมันมีสามช่วงเวลาของการเกิดเหตุ
แต่ดูช่วงตรงนี้ก่อนช่วงที่สำคัญที่สุด
ผู้ชายคนนี้คือลูกชายนะฮะอายุหกสิบปีเดินเนี่ยฮะลักษณะ วุ่นงานวุ่นวายอยู่ที่หน้าบ้านตัวเอง
สักพักนึง พ่อแท้เนี่ยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเดินออกมาที่หน้าประตู
คุณพ่ออายุแปดสิบแปดปี แล้วเขาชักปืนขึ้นมานะครับ กระหน่ำยิงใส่ไปแปดนัดด้วยกัน ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูนะฮะจังหวะตรงนี้นะครับ คือความจริงมันจะมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
แต่ดูตรงนี้ก่อน แปดนัดนะครับท่านผู้ชมครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่หาดใหญ่สงขลานะฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายเสรีอายุหกสิบปีนี่จังหวะนี้ครับ
คือกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยไม่มีเสียงหรอกแต่ภาพจังหวะยิงออกไปเนี่ยมันชัดเหลือเกิน
แล้วคุณพ่ออายุแปดสิบแปดปี ชื่อในพิษนะครับ ถูกยิงก็ล้มฟุบอยู่ตรงนั้น
ลักษณะเหมือนกับ พยายามตะเกียกตะกายจะคลานออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากใครด้วย
แล้วก็เสียชีวิตนี่ฮะคือนายเสรีก่อเหตุเสร็จที่เข้าไปตรงเนี้ย
ไปเอามีดที่อยู่ใกล้ตัวพ่อเนี่ยออกมา
ค่ะเอาเท้าเขียวมา

แล้วก่อนจะยิงก็ยืนงุ่นงานเหมือนที่คุณภาคภูมิบอกแล้วก็หยิบปืนออกมา

คือตั้งใจรอยิงเลยอะ
แล้วยิงพ่อไปแปดนัดแล้วค่ะคำถามคือแบบโอ้โห
คือคุณยิงพ่อขนาดนี้เนี่ยแปดนัดเนี่ย
ต่อให้ไม่ใช่คนที่อายุเยอะขนาดแปดสิบแปดปีเนี่ยยังไงก็แบบ
คือเจ็บหนักสาหัสแน่แต่นี่คุณพ่อเขาเสียชีวิตนะฮะ
คุณยังแบบเอาเท้าไปเขียมีดเหมือนกับกลัวว่าไม่กล้าเข้าไปใกล้พ่ออย่างนี้เหรอ
แล้วก็เดินเข้าไปในตัวบ้านนะครับ
นี่เป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นช่วงหนึ่งของการเกิดเหตุเมื่อวานนี้
หลังจากที่เขาเดินเข้าไปในตัวบ้าน
ตอนที่เอาเท้าเขียมีดที่อยู่ที่มือพ่อออกมา
แล้วก็ถือมีดเดินย้อนเข้าไปในตัวบ้านเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
จังหวะตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดินเข้าไปในตัวบ้าน
มันก็จะเป็นเหตุการณ์ของภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จะเห็นนายเสรีผู้ต้องหาที่ยิงพ่อตัวเองจนเสียชีวิตกระหน่ำยิงถึงแปดนัด
เดินออกมาจากบ้าน แล้วก็ปิดประตู ตรงนี้นะฮะ
พ่อก็ยังอยู่ตรงนั้นนะฮะ ศพพ่อยังอยู่ตรงหน้าบ้านนั่นแหละนะครับ ใช่ค่ะ
แล้วเขาไปปิดประตูเหล็กตรงนี้ นี่นะฮะ
จากนั้นก็เดินออกไปที่ถนนหน้าบ้านแล้วเหมือนนึกอะไรขึ้นได้
กลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เดินกลับไปในบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ท่านผู้ชมฮะ ก็ผ่านศพพ่อไปมาอยู่แบบเนี้ยดูสิคะ ใช่
แล้วที่กลับเข้าไปอีกครั้งนึงเนี่ย ตอนที่กลับเข้าไปคือ
เพื่อไปเอาผ้ามาปิดศพพ่ออืมตอนกลับเข้าไปอีกครั้งนึงเนี่ย
เอาผ้ามาปิดศพพ่อนะฮะทีแรกปิดประตูเสร็จแล้ว
เหมือนจะไปแล้วก็ย้อนกลับเข้าไป
เอาผ้ามาปิดศพพ่อเสร็จแล้วถึงมาขี่จักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ย
หลบหนีไปค่ะพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังหลบหนีอยู่นะฮะ
ส่วนอีกคลิปนึงเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มา
นี่จะเป็นช่วงแรกสุด เป็นช่วงที่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเย็นเย็น
นายเสรี ขี่จักรยานยนต์กลับมาถึงบ้านมาจอดที่หน้าบ้าน
คือเหมือนเหมือนกับเขาจะเข้าบ้านไม่ได้หรือยังไร
เดินหงุดหงิดงุ่นง่านดูกระวนกระวาย
เหมือนกับจะตะโกนเรียกคนในบ้านให้มาเปิดประตูด้วย
เห็นไหมฮะ เข้าไม่ได้หรือยังไงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ตะโกนด้วยเดิน ถอยเข้าถอยออกนี่นะฮะวนเวียนอยู่หน้าประตู
มีบางช่วงเอามือไปทุบประตูบ้านด้วย เหมือนกับเรียกใคร
อาจจะเรียกคุณพ่อก็คือคุณตาพิษวัยแปดสิบแปดปีเนี่ย
ให้ออกมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พอพ่อของเขาก็คือคุณตาพิษวัยแปดสิบแปดปีเดินออกมาเนี่ย
มันก็จะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคลิปแรกที่ท่านได้ชมไป
เหมือนกับเขาก็พูดคุยอะไรกับพ่ออยู่แป๊บนึง
แล้วชักปืนขึ้นมายิงพ่อแปดนัดเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านเลย
ตรงเนี้ยฮะ โอ้โหตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับ นี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะคือคุณผู้ชมมาส่งข้อความมาเยอะเลยตั้งแต่เริ่มต้นเล่าข่าวนี้เลยนะคะ
อยากจะใช้คำแรงด่าผู้ก่อเหตุจังเลยอะค่ะ
ลูกฆ่าพ่อลูกอายุหกสิบแล้วด้วยอะไม่ใช่เด็กไม่ใช่วัยรุ่น
ไม่ใช่วัยอารมณ์ร้อนแล้วคุณพ่ออายุตั้งแปดสิบแปดแล้วนะคะ
แล้วดูเห็นภาพลักษณะการก่อเหตุแล้วไม่รู้จะใช้คำพูดบรรยายยังไงดี
แต่ทีนี้ค่ะมาดูทางรูปคดีกันหน่อย
จากภาพในกล้องวงจรปิดที่คุณภาคภูมิไล่เรียงไปเนี่ยนะคะ
มาดูช่วงเวลาในการก่อเหตุนิดหนึ่ง
นายสุรีไปถึงบ้านบ่ายสามโมงครึ่ง ครับ
เรียกพ่อให้เปิดบ้านแล้วจะมีจังหวะเหมือนกับทะเลาะกับพ่อค่ะ
อีกยี่สิบหกนาทีต่อมาคือเอาปืนยิงใส่พ่อแล้วก็หลบหนีไป
จังหวะก่อนยิงคือเหมือนปืนพกอยู่เหน็บอยู่นะ
หยิบออกมาแล้วก็ถืออยู่ในมือสักพักนึงเลยอะคือรอพ่อเดินออกมา
เหมือนตั้งใจรอเลยอะพ่อเดินออกมาแล้วยิงแปดนัด
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจภูทรหัดใหญ่พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบค่ะ
พบศพของในพิษ วัยแปดสิบแปดถูกยิงเข้าที่หน้าอกนะคะแปดนัด
เสียชีวิตอยู่ตรงประตูหน้าบ้านนั่นแหละค่ะ
บริเวณบ้านที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่แปดปลอก
ชั้นสองของบ้านมีภรรยาของผู้ก่อเหตุอยู่นะคะ
แล้วก็มีเด็กชายวัยเจ็ดขวบเป็นลูกติดของภรรยาผู้ก่อเหตุ
ทั้งคู่ตกใจมากเหตุการณ์เกิดขึ้นด้านล่างทั้งคู่อยู่ชั้นสอง
วันนี้เราส่งนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุค่ะ
ประตูลูกกรงทางเข้าบ้านยังเต็มไปด้วยคราบเลือดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แบบนี้ค่ะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย
ทีมข่าวก็คุยกับเพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ติดกัน
เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็นั่งอยู่กับลูกชายในบ้าน
เห็นนายเสรีลูกชายของผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
พยายามจะเปิดประตูเข้าบ้านแต่เปิดไม่ได้
เหมือนที่คุณภาคภูมิตั้งข้อสังเกตไปจากภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
เดินงุ่นงานงุ่นงานอยู่หน้าบ้านคือเหมือนกับเปิดประตูบ้านไม่ได้
ตะโกนเรียกคนที่อยู่ในบ้านให้เปิดประตู
สักพักพ่อมาเปิดประตูให้ลูกชาย
แล้วหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนเลยค่ะ
ดังขึ้นหลายนัดเพื่อนบ้านบอกว่าตกใจมาก

เพื่อนบ้านบอกว่าตกใจจริงนะที่ลูกยิงพ่อขนาดนี้
คือที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันระหว่างพ่อลูกคู่นี้อยู่บ้าง

แล้วไม่คาดคิดว่ามันจะรุนแรงถึงขั้นเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ค่ะ น่าจะเขย่าประตู
ว่าคงน่าจะเข้าไม่ได้ อะไรเขาเขย่าประตูพอได้ยินฟังพอเขาเขย่าประตูใช่ไหมครับพอดีลูกผมเรียนออนไลน์อยู่ด้วยมันก็เลยดัง พอดังๆผมก็เลย เข้าบ้านปิดประตู พอเข้าบ้านเสร็จปุ๊บผมก็พอดีลูกสองคนก็เรียนออนไลน์ตรงล่างคนแล้วก็ชั้นบนคนหนึ่ง ผมก็เลยไปอยู่กับลูกที่ชั้นบน
คือตอนนั้นเขย่าแล้วไม่ได้ยินเขาคุย
คืออาจจะคือถ้าเดานะครับ
เราที่เห็นคลิปเมื่อคืน

แต่เสียงมันดังเพราะว่าเห็นว่าร้านซ่อมรถยังได้ยิน
ปกติแล้วเนี่ยเขาทะเลาะกัน

มานี่เคยได้ยินเสียงทะเลาะกันข้างบ้านไหม

เขาทะเลาะกันเรื่องอะไร

คือเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ

ทำไมลูกถึงฆ่าพ่ออย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
คุณผู้ชมติดตามข่าวนี้ไปด้วยกันนะคะ
แต่ให้ไปฟังข้อมูลจากเพื่อนบ้านเพิ่มเติมหน่อย
นายอาธรณ์อายุหกสิบเอ็ดปีเพื่อนบ้านอีกคน
บอกว่ารู้จักพ่อลูกคู่นี้เป็นอย่างดี
ก่อนหน้านี้ยังเดินมาคุยอยู่หน้าบ้านกันอยู่เลย
ปกติพ่อลูกคู่นี้เขารักกันนะคะ
ถามว่าเคยทะเลาะกันไหมก็ทะเลาะกันบ้าง

เพื่อนบ้านยังงงเลยค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
พ่อมาจากไหนเนี่ยปกติเขารักกันนะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เพิ่งมาเข้าไป
อยู่บ้านลูกชายที่นาทวี เป็นเดือนสองเดือนแล้วก็กลับมา
เพิ่งกลับมาสัก เกือบเกือบสองเดือนแหละเพิ่งกลับมา ใช่

หูแกไม่ค่อยได้ยินผมก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้คุยกับแก

เพราะว่าแกไม่ได้ยิน
ผมก็ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะตะโกน
เพราะว่าแกไม่ได้ยินเลยก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
แล้วป้าก็ยืนดูแต่เห็นรถเครื่องก็จอดอยู่หน้าบ้าน รถเครื่อง

ค่ะแต่มันเงียบแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรใช่ไหม
สักพักรถเครื่องก็ออกไปตอนนั้นก็ไม่รู้
หน้าตาตื่นเลยไหมครับ

ลูกบิ๊กเนี่ยเขาเขาบอกว่าแฟนเขาได้ยินเสียงลุงร้องดังโอ๊ย
พอคนออกไปนะป้าก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นมือปืนไหมนะ
พอออกไปเขาก็วิ่งไปดูนอนจมกองเลือดอยู่
เมื่อช่วงบ่ายญาติของผู้ตายก็มากันที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
ซึ่งตัวในพิษผู้ตายเนี่ยค่ะก็มีลูกเจ็ดคน

ลูกคนอื่นยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูล
เพราะว่าทุกคนยังเสียใจแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อว่า ลูกทุกคนก็คงจะทำใจยากนะฮะ ค่ะ
คือพี่น้องของตัวเองเนี่ยลูกแท้เนี่ยมาฆ่าพ่อขนาดนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักในพื้นที่ซอยคงทรัพย์๒
เขตเทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านใกล้เคียงกับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เพื่อดูเส้นทางหลบหนีของนายเสรีหลังจากก่อเหตุนะครับ
คือถ้าดูจากเวลาของการก่อเหตุเนี่ยภาพในกล้องวงจรปิดกับเวลาจริงมันอาจจะไม่ตรงกันนะฮะ
แต่เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นช่วงบ่ายเย็นเมื่อวานนี้นี่แหละนะครับ
ออกจากซอยคงทรัพย์สองที่หมู่บ้านคงทรัพย์ที่เกิดเหตุ
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิด ของบ้านตามระแวกเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
นี่นะฮะนายเสรีเนี่ย ขี่รถออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าไปถึงแยกวัดคลองเปล
ซึ่งทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามแยกตรงนี้ด้วยนะครับ
พบว่ารถจักรยานยนต์คล้ายกับรถของนายเสรีผู้ต้องหาขี่ผ่านไป
นี่นะฮะ แล้วก็ไปเลี้ยวขวา มุ่งหน้าเข้าถนนกาญจนวนิช ที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหกกิโลเมตร
นี่ครับ ตามรายงานของชุดสืบสวนเนี่ยพบว่ากล้องตัวสุดท้ายที่เห็นรถจักรยานยนต์ของนายเสรีนะครับ
จับภาพนายเสรีได้ตอนที่ขี่รถไปที่หน้าห้างแห่งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังไล่กล้องวงจรปิดต่อ เพื่อจะดูว่านายเสรีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะหนีไปกบดานไปหลบอยู่ที่ไหนอย่างไร ค่ะ
อืมทีนี้ค่ะออกหมายจับนะคะ ศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับนายเสรีสามข้อหา

ฆ่าบุพการี มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
คาดว่านายเสรีน่าจะยังกบดานอยู่ในพื้นที่นะคะ
แต่ยังไม่ยอมมอบตัวเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งที่ภาพเหตุการณ์มันชัดขนาดนี้นะ

ตำรวจชุดสืบสวนสามหน่วยค่ะทั้งชุดสืบสวนสภ.หัดใหญ่
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาชุดสืบสวนภาคเก้า
ระดมกำลังติดตามจับกลุ่มตัวในเสรี
เบาะแสที่ได้ล่าสุดเป็นแบบนี้นะคะ
ตอนเช้าค่ะยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุค่ะ
ก็ได้มีการขอความร่วมมือญาติพี่น้องแล้วนะคะ
ให้ประสานพูดคุยกับนายเสรีว่าให้นายเสรีมอบตัวซะเถอะ
จากการพูดคุยกับภรรยาของผู้ก่อเหตุที่อยู่ในเหตุการณ์
นางสาวสวรรคอายุสี่สิบปี
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายเสรีขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากที่ทำงาน
พอมาถึงบ้านก็ทะเลาะกับพ่อค่ะ
จากนั้นเนี่ยนายเสรีไล่เธอให้ขึ้นไปอยู่ชั้นสอง
อยู่ในห้องนอนกับลูกชายวัยเจ็ดขวบ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่ห้านัด
พอลงมาดูเห็นว่าในพิษพ่อของสามีเนี่ย
ถูกยิงนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
ส่วนนายเสรีผู้เป็นสามีขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
หมายความว่าเนี่ยตามภาพที่เราเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุและลูกชายวัยเจ็ดขวบอยู่นะคะอืม
อยู่ชั้นสอง นี่อยู่ชั้นสองของบ้าน
ภรรยาของผู้ก่อเหตุเขาก็พยายามจะให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า

สาเหตุที่นายเสรีก่อเหตุแบบนี้คงจะเป็นเพราะว่า
พ่อชอบบ่น พ่อชอบต่อว่าจุกจิกเรื่องส่วนตัว

พอทะเลาะกันบ่อยสะสมกลายเป็นความแค้นยิงพ่อตัวเอง
แต่โอ้โหถ้ามันเหตุผลแค่นี้มันฟังไม่ขึ้นแน่นอนหรอกค่ะ
ไม่มีเหตุผลอะไรฟังขึ้นด้วยซ้ำนะคะ
มาอ้างว่าพ่อชอบบ่นพ่อจุกจิกจู้จี้เรื่องส่วนตัว
แล้วยิงพ่อตายแปดนัดอย่างนี้เหรอคะ

โอ้โห แล้วหลังจากที่คุณก่อเหตุไปแล้วเนี่ย
ดูท่าทางของคุณก็เหมือนกับไม่ได้สำนึกอะไรเลย

ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะมันมีเวลาให้คิดให้ตัดสินใจ
แต่คุณก็เนี่ยเขียมีดมาหยิบมีดเดินออกมาปิดประตูบ้าน
กลับเข้าไปอีกทีนึงเอาผ้ามาคลุมศพพ่อ

ค่ะ เห็นภาพแล้วมันน่าเศร้าใจอะค่ะ
ว่ายิงพ่อตัวเองตายแล้วก็เดินผ่านศพพ่อไปมา
มองศพพ่อโดยไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะค่ะ
ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงนะเหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอกอะ

พ่อกับแม่เราบ่นเหลือเกินอยู่ร่วมบ้านไม่ได้
คุณก็ไปทำมาหากินไปซื้อบ้านใหม่

ถ้าไม่อยากอยู่กับพ่อกับแม่ให้พ่อกับแม่บ่นให้รำคาญ

เพื่อนร่วมงานของนายเสรีบอกกับเรานะครับ
บอกว่าโอ้โหนี่รู้ข่าวยังไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะ

คือนายเสรีเนี่ยมีอาชีพทำเฟอร์นิเจอร์
ส่วนใหญ่จะออกไปทำงานนอกสถานที่
ถ้าในเชิงของการทำงานนะทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
เขาทำงานเก่งนั่นแหละขยันทำงาน
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
แต่นี่มาทราบข่าวว่าถึงขั้นยิงพ่อตัวเองจนเสียชีวิตแบบนี้เนี่ย
คือเพื่อนร่วมงานบอกยังแทบไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้
ถ้าพูดถึงช็อกเสียใจมากเพราะอันนั้นก็คือถ้าถามว่าในฐานะพี่ กับพ่อพูดง่ายผมก็นับถือ ไม่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าย้อนได้ก็คืออยากจะย้อนให้ไม่มีวันเมื่อวานลึกที่ไม่รู้เลยครับ
เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆและอีกอย่างเราก็ไม่ได้อยู่ในในบ้านที่ที่ใกล้กันมากเพราะว่ามาที่นี่ก็คือมาทำงานเลิกงานก็กลับบ้าน
แล้วงานก็ไม่ใช่ว่าจะทำแต่เฉพาะที่นี่
ก็คือเราทำในพื้นที่ทั่วไป
ไม่ฝากอะไรเพราะแกเป็นผู้ใหญ่นะแกก็คงจะตัดสินใจได้
ก็เรื่องความห่วงใยในฐานะพี่น้องยังมีเหมือนเดิม ยังรักเคารพเหมือนเดิม อ่า คือถ้าคุณเสรีติดตามข่าวสารของตัวเองอยู่เนี่ยเห็นภาพเหตุการณ์เนี่ยหวังว่าคุณจะมีมีความสำนึกอะไรขึ้นมาได้บ้างนะอย่างน้อยก็ออกมามอบตัวค่ะ ค่ะ
ซะเถอะนะสำนึกผิดแล้วก็ออกมามอบตัวกับสิ่งที่ทำลงไปดีกว่า ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้ ออกหมายจับเรียบ ครับ